ค่ะ เต้ยจ๋า ล่าสุดมันมีอักษรย่อต่อนางเอกต่อเต่าจะโดนพระเอก

อ่างหลอกใช้หลายคนก็พุ่งเป้าเป็นเรา นางเอกต่อ เต่า โดย พระเอกอ อ่าง หลอก ใช้ อักษรย่ออะไรนะคะ ต่อ เต่าโดน พระเอกอ อ่าง หลอกใช้ หลอก ใช้

ไม่ได้เป็นมันอันนี้ไม่ไม่ได้รู้เรื่องนี้มาก่อนเลยค่ะ
แต่ว่าสำหรับเต้ยเต้ยรู้สึกว่าแบบมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะคะแล้วก็ไม่รู้

แต่ว่าถ้าเป็นเต้ยหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
ก็คงเขาไม่น่าจะมาทำอะไรแบบนั้น
ค่ะ เพราะว่าตัวเขาเองเขาก็เขาก็มีฐานของเขาอยู่แล้วอะ
ไม่จำเป็นว่าแบบจะต้องมาคบกันเพื่อแบบ
ดังหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รู้ไหมว่าทำไมถึงแบบว่าโยงมาเป็นคู่เราอะไรอย่างเงี้ย ก็ต่อเต่ากับออ่างอะ ค่ะแต่ก็แต่ก็ไม่ไม่ไม่ซีเรียสค่ะ เพราะว่าไม่ได้
ค่ะ เขามั่นใจในตัวเขาอยู่แล้วใช่ไหม มั่นใจไหมก็จริงๆก็ต้องดูไปเรื่อยๆ

แต่ว่าเท่าที่คุยกันมาก็มันไม่ได้เป็นเป็นในแนวนั้นนะคะ
สำหรับเล็กเองเขาก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้คิดว่าไม่น่าจะมาคุยกันเพื่อแบบนั้นนะคะ
เรื่องซีเรียสอะไรแบบเนี้ยมันมีผลต่อความสัมพันธ์ของเราทั้งคู่ไหม โอ้
มีผลไหมเหรอคะ ก็มันก็ทำให้เราได้คุยอะไรกันมากขึ้น
แล้วก็ทำให้เราได้เห็นมุมมองอะไรบางอย่างของเขามากขึ้น
เต้ยก็คิดว่าโอเคมันก็มันก็เป็นแบบโอเคมันก็ดีแหละที่ทำให้เราได้เห็นว่า

แต่จะไม่ถึงขั้นแบบไปทะเลาะกันเพราะเรื่องแบบนี้ ไม่
ไม่มีทะเลาะกันค่ะ ส่วนใหญ่ก็คุยกันด้วยเหตุด้วยผลอะไรเงี้ย
แล้วเขาเองก็โตขึ้นโต
ขึ้นเยอะเลยค่ะ พี่มาตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะตัวเขาเอง

สำหรับเขาใช่ไหมคะ ก็เป็นแบบเป็น happy man อะ เป็นคนแบบ happy อะไรอย่างเงี้ยค่ะ

เออวันนี้มีแบบนี้แบบนี้อะไรเงี้ยก็มีมีคุยกันบ้างค่ะ แต่ว่าก็
ไม่ได้เดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรแล้วค่ะ
ก็แปลกๆนิดนึงค่ะทำตัวไม่ค่อยถูกนิดนึง

จับตาขนาดนี้ค่ะ กด มัน อึดอัดไหม คะเวลาแบบว่าเราคุย กันแล้วแบบ มันจะมีกระแสประเด็นนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยมันอึดอัดแต่เราก็ ยังเชื่อมั่นในโดนกดดัน

ตอนนี้เต้ยไม่ได้รู้สึกอะไรแบบนั้นแล้วอะค่ะ
ก็คือคิดว่าเราคุยกันเราก็ศึกษากัน
ไปแบบในแบบของเราอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็ไม่ได้ไม่ได้มาเครียดหรือว่าไม่ได้รู้สึกไม่ดีอะไรแล้วค่ะ
เขาก็คงเป็นห่วงแหละค่ะอืมก็ดู
เขาก็เป็นห่วงนะเขาก็ไม่อยากให้ใครมองไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ
ให้กำลังใจยังไงอะคะ สู้นะ
มีถามไหมว่ายังยังไม่ท้อง
เราก่อนใช่ไหม ไม่ท้องใช่ไหม ถามว่า

สำหรับเหตุการณ์หรือว่าสำหรับการที่แบบ
แต่ว่าทุกอย่างก็โอเคดีค่ะตอนนี้เรื่อยๆ
ชินกับข่าวดราม่ายังคะ ค่ะเริ่ม

งงมากเลยก่อนหน้านี้มีนักข่าวสัมภาษณ์ว่าเอิ่มขวัญเมืองพูดว่ายังไงบ้าง

แต่ก็เริ่มชินไม่ได้คิดมากกับข่าวดราม่าที่มันออกมาแบบพวกเรา ไม่แสดงความรู้สึก ขวัญเมื่อแสดงความรู้สึก
เศร้า คนเขาถามว่า

ก็ เอ่อ จริงๆก็ก็
ไตล์เขาก็เล่นเล่นเล่นกันไม่ได้ อืม มีมาพูดจริงจังแล้วเราแบบไม่เชื่อบ้างไหม ก็ด้วยความที่
เขาเป็นคนขี้เล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะต้องถามหลายรอบหน่อย